ทุกวันนี้แมทก็ยังคงเคารพพี่สงกรานต์แล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเสมอ ขอให้พี่เขา ใช้ชีวิตได้อย่างดี เพราะว่าทุกคนแบบสมควรที่จะได้รับความสุขอะค่ะ อะก็เลิกกันได้ด้วยดีเห็นไหมคุณผู้ชมมีการอวยพรให้พี่เขาใช้ชีวิตอย่างดีให้มีความสุข เพราะทุกคนสมควรจะได้รับความสุขนั่นเองค่ะส่วนไอ้กระแสแคปชั่นฮิตล่ะ อยากเกิดก็เปิดมา แหม อันเนี้ยอันเนี้ยตั้งได้พอดิบพอดี เวลาพอดีเลยช่วงที่ ค่ะอืมค่ะอืมเออ เออ ชอบมาก เออ
โพสต์เนี่ยหลายคนก็เลยโยงไปถึงการเปิดตัวรักครั้งใหม่ของคุณสงกรานหรือเปล่า
ก็มันมีรูปที่เขาไปตีก๊อฟกันมาใช่ไหมล่ะกับน้องมอน้ำแดง
ก็ย้ำชัดว่ามันเป็นความบังเอิญค่ะคุณพี่
ส่วนตัวเองนี่นะเป็นคนลงแคปชั่นกวนเป็นประจำอยู่แล้วหาจากเน็ตบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
ส่วนเรื่องรักครั้งใหม่ของอดีตหวานใจอันนี้แมทบอกว่าแมทไม่ทราบรายละเอียดด้วยนะคะ
ก็ต้องไปถามไปยื่นไมค์ถามพี่สงกรานเองแล้วกันแต่ข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี สาวแมทคือ
บอกเลยขายของเลยดูละครได้แน่นอนเพราะว่าครั้งนี้ละครเรื่องใหม่ที่เสนอเข้ามารับเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรเดือนพฤษภาคมนี้รออัปเดตนะคะ
บอกว่าจะได้เล่นละครแบบปังมากด้วยนะ
มาคราวนี้ก็ถือว่าคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามผลงานละครของแมทอีกครั้งนะคะ